ไทยรัฐทีวี ชื่นฉ่ำวันสงกรานต์
กับรายการพิเศษวันสงกรานต์ สิบสี่ เมษายนนี้

ถ้าเราขับจากสวิตไปอิตาลี
เป็นเส้นที่สวยติดอันดับหนึ่งในสิบของโลก
ผู้ชายคนนี้คือคนที่

โมงเช้าชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอล
โมงครึ่งชัดทันข่าวฮอลิเดย์